ความอนุเคราะห์คุณผู้ชมหน่อยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ตามหาคนหายผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาโพสต์เรื่องราวบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยตามหาแม่หน่อยนะคะแม่เนี่ยเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่จังหวัดกาญ
จนบุรีอายุห้าสิบหกปีค่ะหายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์
จนถึงวินาทีที่เราอ่านข่าวก็ยังไม่พบตัวแม่เลยนะคะอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครพบแล้วแจ้งไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวบอกนี่เบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมรีบจดเลยนะคะ เรา
ข่าวให้ฟังแบบนี้ผู้ชายคนนี้โพสต์บอกว่าแม่หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาไปพบเพียงแค่รถซาเล้งที่แม่ขี่เป็นประจำ
จอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลมการรักษ์จังหวัดกาญจนบุรี
ไปสอบถามคนแถวนั้นนี่นะคะเขาโพสต์รูปคู่กับแม่
เขาบอกว่าไปสอบถามคนแถวนั้นให้ข้อมูลบอกว่าแม่ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงออกไป
แต่จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้แม่มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ปกติไม่เคยไปไหนแบบนี้เพราะตัวเขาเนี่ยก็คือแม่เนี่ย
ดูแลตัวเองไม่ได้เนื่องจากเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน
และแม่จะกลับบ้านไม่เกินหกโมงเย็นของทุกๆวัน ตัวแม่มีเพียงลอตเตอรี่
แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งกลัวว่าจะโดนคนร้ายล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หลังจากที่ลูกชายได้โพสต์คลิปนี้ออกไปนะคะอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม
เป็นกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลมการรักษ์กล้องวงจรปิดเนี่ยคือชัดเจนเลยว่า
พบแม่ครั้งสุดท้ายคือช่วงห้าโมงเย็นลักษณะคือกำลังเดินออกไปขึ้นรถ
ไปกับคนแปลกหน้า ทางแม่บ้านของโรงพยาบาลแล้วบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้โพสต์เนี่ย
แม่ของผู้โพสต์มาเล่าให้ฟังให้แม่บ้านฟังบอกว่ามีคนมาชวนไปอยู่ด้วย
อันนี้แม่บ้านที่โรงพยาบาลเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุลูกชายไปแจ้งความคนหายกับโรงพักในท้องที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าหลังจากที่พลังโซเชียลเขาแชร์เรื่องนี้ออกไปมีคนแจ้งเบาะแสมานะคะ
บอกว่าพบแม่ผู้โพสต์เนี่ยอยู่แถวท่าม่วงวัดหนองสองห้อง
ผาสุการามจังหวัดกาญจนบุรีลูกชายรีบไปเลยค่ะ
ไปดูที่มีคนแจ้งเบาะแสว่าไปพบแม่ตรงนั้นไปแล้วเจอไหมไม่เจอนะคุณ
ไม่เจอค่ะลูกชายก็เลยบอกว่าขอวิงวอนได้ไหม
ใครที่พบเห็นแม่ช่วยแจ้งเหมาะแสให้ทีตอนนี้เป็นห่วงมาก
ไม่รู้แม่ว่าไปอยู่กับใครยังไงนะคะแล้วก็ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
คุณผู้ชมค่ะเบอร์โทรศัพท์ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเราขึ้นให้หน้าจอ แล้ว นี่ อ่าศูนย์
นะครับหรือว่าเนี่ยใครก็เจอก็แจ้งที่เฟซบุ๊คก็ได้
ไพรวัลหินจันสุกหรือว่าเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้นะครับ
บอกว่าตอนตามไปก็คนที่พาไปก็พาแม่หนีไปอีกก็เลยตามไปไม่เจอนะครับ ค่ะ